คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะที่ไปพบสองศพชายหญิงลอยสักเต็มตัว
ถูกฆ่าฝังดินบกปูนอยู่ที่โคราชล่าสุดรู้แล้วนะคะ
ว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองศพคือใครครับฝ่ายชายเนี่ยเป็นชาวไนเจรีย
ผู้หญิงอะเป็นเวียดนามค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเป็นเวียดนามเหรอฮะ
คือชาวบ้านไปเก็บเห็ดใช่ไหมคะแล้วก็ไปเจอหลุมเป็นแบบกองดิน
แบบเหมือนฝังใหม่ใหม่อะไรแบบเนี้ยอยู่ในอำเภอโชคชัย
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งผู้ใหญ่บ้านอะไรมาตรวจสอบช่วงเย็น
ยี่สิบแปด กรกฎาคม แ ล้วก็มีศพชายหญิงเปลือยสักเต็มตัวเลยครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมชุดสืบสวนที่กอง
บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามประชุมอยู่เป็นชั่วโมงค่ะ
แล้วก็บอกว่าจากหลักฐานที่เจอสืบจากซิลิโคน
ซิลิโคนที่ฝ่ายหญิงทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกนะคะ
ประสานไปที่ประเทศผู้ผลิตซิลิโคน
ให้ตรวจสอบรหัสซิลิโคน
ก็เลยรู้ว่าถูกส่งไปขายที่เวียดนาม
แล้วก็นำลายนิ้วมือของศพผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ไปตรวจสอบกับสถานทูตเวียดนามประจำประเทศไทย
ว่าให้ดูเรื่องของการตรวจลายนิ้วมือให้หน่อย
สรุปแล้วตรงกับผู้หญิงสัญชาติเวียดนามจริงนะคะ
อายุสามสิบสามปีค่ะ
ส่วนลายนิ้วมือของผู้ชายตรงกับลายนิ้วมือชาวไนเจรียอายุสามสิบ
ตำรวจกำลังนำข้อมูลที่ได้มาขยายผลเพิ่ม
ว่าทำไมถึงถูกฆ่าแล้วมาฝังอยู่ที่นี่นะคะ

เป็นเวียดนามกับไนเจรีย ใช่